แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับเอาใจช่วยกับครอบครัวของน้องนัทจากจังหวัดนครราชศรีมาว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปต่อลมหายใจได้หรือไม่นะครับในวันนี้ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อที่อยู่ในมือของผมนะฮะ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
อยู่ในมือผมแล้วนะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง ฟุตบอลครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สโมสรฟุตบอล นครราชศรีมามัสด้าเอฟซีมีฉายาว่าอะไร

น้องใหม่เลือกตอบตัวเลือกที่สองสวาสแคท

ข้อแรกนะครับ ห้าพันบาทนะฮะ เรา
ภาวนาว่าขอให้ถูกจะได้ไปลุ้นเงินหมื่นเงินแสนและเงินล้านด้วย
ถูกไม่ถูก

นครราชศรีมามัสด้าเอฟซีเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพในประเทศไทย
โดยเป็นทีมจากจังหวัดนครราชศรีมาปัจจุบันเล่นอยู่ในไทยลีกฤดูกาล สองพัน
ได้ใช้สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยครับ
โอ้โห

ใหม่บอกว่าหวานกรอบมากเลย
ข้อนี้พอเปิดออกมาได้เห็นคำตอบแล้วเป็นไงลูก

หมายผมว่าง่ายไปพี่เอ

ผมก็ไม่รู้นะเห็นพ่อบอกว่าพ่อก็ชอบฟุตบอลใช่ไหมครับ

นี่แหละคือความถนัดของคนในครอบครัว
ว่าใครชอบอะไรถนัดในเรื่องไหนนะฮะ
แต่ว่าข้อนี้ถูกแล้วนะครับ
ครอบครัวของน้องนัทนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก
ข้อที่หนึ่ง ผ่านไป มาลุ้นกันต่อครับ

เขียดอยากฟังเรื่องของใคร

นะครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องบ้านของเรานะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่หน้าทีวี

สีเขียวซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
เรายังได้ไปลุ้นเงินแสนและเงินล้าน

ถูกไม่ถูก
ถูก

บอกแล้วว่าตัวกรรมความลับของบ้านอยู่ที่นี่

หนูมีตัวเลือกในใจไหมตอนแรกมีสีน้ำเงินอยู่ในใจไหม
มีค่ะ ตอนแรกจะเลือกสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ
แหมถ้าเป็นเราเนอะลุงเนาะ

มาเราไม่ได้ข้อนี้ซะด้วยแล้วก็ไม่มีใครเลือกเราขึ้นมาตอบ

เพราะฉะนั้นลุงได้หนึ่งหมื่นบาท
นี่ไงถึงได้บอกว่าการวางเรื่องนะครับ
ถ้าเกิดว่าไปโดนกับคนที่อยู่ในบ้านจริงเนี่ย

นัทแต่อย่าเพิ่งใจเสียนะทุกคนอย่าเพิ่งใจเสียนะครับ
ตอนนี้เพิ่งผิดไปข้อเดียวนะครับ
ยังได้รับเงินทุนคงที่อยู่ที่ห้าพันบาทครับ
สีน้ำเงินเนาะ

เราก็ยังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่น
และเงินแสนกลับบ้านในวันนี้นะครับ
ผิดไปข้อนึงก็อาจจะไม่ได้โอกาส

แต่เงินหมื่นและเงินแสนในข้อต่อไปที่เหลือนะครับ
ภาวนาว่าขอให้ถูกเท่านั้น
วันนี้จะได้เงินหมื่นหรือเงินแสนกลับบ้าน
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เด็ดคั่วพริกใส่ถุงหนักสามขีด
แล้วมัดปากถุงให้เรียบร้อย
ภายในเวลาสามนาที
จะทำได้หรือไม่ได้
ถ้าได้ข้อนี้นะฮะห้าพันบาทก็พุ่งขึ้นไปที่หนึ่งหมื่นบาทเลยนะครับ
ได้

ได้ครับ
เวลาที่ทำไปทั้งหมดนะครับ
นั่นก็คือแม่ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ
นาทีสามสิบสี่วินาทีครับ

ต้องอยู่ในกฎเวลาด้วยนะครับ

ผมถือว่านี่ก็คือความสามัคคีกันนะครับ

ข้อสุดท้ายจะสามารถพิชิตเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับเรื่องสุดท้ายนี่แหละครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หลวงพ่อคูณมรณภาพในวันอะไร

เลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาท

เอาใจช่วยลุ้นกันว่าจะได้เงินแสน
หลวงพ่อคูณนะครับมรณภาพ
ตรงกับวันเสาร์ที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
สิริอายุรวมเก้าสิบเอ็ดปี
ไม่เป็นไรถือว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะครับ

ครอบครัวของน้องนัทจากจังหวัดนครราชศรีมาทำไปได้สองข้อ
รับเงินทุนไปต่อลมหายใจวันนี้

บาท
จะเอาเงินหนึ่งหมื่นนี้ไปทำอะไรก่อน
จะไปเป็นค่ารักษาน้องแพรวาจ้ะ
สำรองไว้ก่อน เนาะ ค่ะ
เพราะน้องจำเป็นจริงในเรื่องของชีวิตนะครับ
แล้วก็เด็กด้วยแม่ต้องหมั่นสังเกตน้องนะ

อย่าปล่อยนะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่อง
บางทีแล้วเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่น้องเปิดแผลมาฮะ

ห่วงเรื่องอะไรรู้ไหมห่วงเรื่องติดเชื้อเท่านั้นเอง

ใช่ไหม ต้องคอยหมั่นดูนะ นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ

ไม่นะทุกคน ผมขอให้ทิ้งความทุกข์ไว้ที่นี่นะครับ
ในเรื่องร้ายแล้วก็ขอให้เจ้าหนี้รวมทั้งบ้านด้วย
ก็ขอนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคำว่าโอกาส
ก็คือประตูของทุกอย่างในโลกนี้นะครับ
เพียงมีคนให้โอกาสนะครับ
และผู้ที่ได้รับโอกาสเนี่ยเขาก็ยังมีลมหายใจที่จะต่อสู้กับโชคชะตาที่เข้ามาประดังประเด็นในชีวิตของพวกเขาได้
เหมือนอย่างครอบครัวของน้องนัทที่มาในวันนี้

คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็สามารถมอบโอกาสดีแบบนี้ต่อยอดให้กับครอบครัวของน้องนัทนะครับ
ที่เขามาขอโอกาสผมขอฝากครอบครัวของน้องนัทไว้ด้วยนะครับ
และผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชม มอบโอกาสให้กับหลายครอบครัวที่มาบนเวทีชีวิตแห่งนี้
แล้วมีโอกาสที่ดีขึ้นก็หลายครอบครัวแล้ว
ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าขอบคุณทุกชีวิตที่มาในวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว

ใครชอบฟังเพลงยิ่งยงยอดบวงอามครับในบ้าน
ลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครชอบฟังเพลงยิ่งยงยอดบัวงามครับในบ้าน ตัวเก็บข้อมูลของบ้านเลยนะนั่นน่ะนี่ชอบทุกเรื่องเลยนะ พี่ยงก็ชอบเหรอฮะ

พริกนี่ชอบไหมเรื่องพริกเนี่ยชอบไหม

เขียดนี่เป็นตัวกรรมความลับของบ้าน
ทุกเรื่องเลยอะผู้ชายคนนี้ได้หมดเลย
ขอบคุณมากครับ